ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะอันนี้ก็อยากเตือนภัยไว้เหมือนกัน

เพราะว่านัดเพื่อนนัดเจอเพื่อน
แล้วเอากระเป๋าตั้งไว้บนฟุตปาด
แป๊บเดียวเท่านั้นก้มดูมือถือ

ของเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
บายบายแล้วไปเลยจ้ะ
ใช่ ใบนี้เป้ที่ตั้งอยู่นั่นน่ะ ใบนั้นน่ะ

มันเป็นจังหวะแป๊บเดียวเองนะ เนี่ย เออ แล้ว ดูดิ ปึ๊บ ก่อเหตุอย่างใจเย็นมาก

จังหวะแบบนี้นั่นแหละฝั่งเจ้าของกระเป๋าจริงก็ไม่รู้ตัวค่ะ
แหมกลายเป็นว่าเสียทั้งอะไรอะ
ทั้งเงินทั้งทรัพย์สินเกือบหมดตัวเลยอะ

ก็คือเป็นนักข่าวสายเศรษฐกิจของสมาคมผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจด้วย

น่าสงสารจริงนะเคสนี้พี่เบิร์ต
คือเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสาย
เธอเนี่ยนัดกับเพื่อนหน้าปากซอยเพชรเกษม
ทับสองอยู่ตรงข้ามตลาดบางแคร์
ตอนนั้นน่ะยืนรอเพื่อนอยู่ไง
วางกระเป๋าสัมภาระบนฟุตปาดอยู่
กลมเงยดูมือถือก็ไม่รู้หรอก
มิจฉาชีพย่องมาก่อเหตุแบบนี้

สายแปดสี่นะใช้เวลาแป๊บเดียวจริง

กระเป๋านั้นน่ะมีของมีค่ามีของสำคัญ
เอกสารส่วนตัวแล้วมีเงินสดก้อนใหญ่อะ

เพื่อที่จะเอาไปขายสุดสัปดาห์นี้กลายว่า
เป็นเงินทุนในการประกอบอาชีพเลยนะ
แล้วเอาไปหมดเลยอะทั้งเงินทั้งเอกสารสำคัญ
เห็นว่ามีอะไรนะใบขับขี่ตลอดชีพเลย
คือมีเอกสารสำคัญหมดทั้งหมดเลย

ฝั่งผู้เสียหายเองคุณสมโชคไปแจ้งความแล้วนะ
ตำรวจก็ช่วยติดตามคนร้ายไปที่อู่รถเมย

เอาเรื่องนี้มาเตือนไว้ว่าเออระวังนะ
กระเป๋าอะนี่ขนาดอยู่ไม่ห่างตัวเลยนะ
อยู่ติดกับตัวเลยนะยัง

กรณีนี้เนี่ยคุณสมโชคเธอก็ตัดเพาะ
โทษตัวเองเหมือนกันว่าเนี่ยไม่ทันระวังเอง

จริงแถวนี้คนขโมยของบ่อย

ก็อยากฝากเจ้าหน้าที่ช่วยสอดส่องด้วย

กล้องวงจรปิดจับภาพได้ทั้งสองมุมเลยค่ะ
ขอให้ตามจับตัวคนร้ายได้เร็วนะคะ